ได้แบงค์ร้อยไม่มีแถบสีเงิน

เจ้าหน้าที่ธนาคารอยู่

ปรากฏว่าธนาคารบอกว่าเป็นแบงค์จริงค่ะ
เขาจึงขอเก็บไว้บูชาตลอดชีวิต

ถนนประสานมิตรที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะ

หลังจากทราบว่าเจ้าของธนบัตรใบละร้อยบาท
มีลักษณะแปลกจากธนบัตรทั่วไป

แต่พอเจ้าหน้าที่ธนาคารตรวจสอบแล้ว

พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น

คนนี้เขาเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ประจำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
ใครที่มีหมายเลขใกล้ลองเช็คดูบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะ
ไม่มีแถบสีเงินเทียบกับธนบัตรทั่วไปแล้วไม่มี
เขาบอกว่าทีแรกเขาไม่แน่ใจคือเขาขายของด้วย

ธนาคารก็ยืนยันว่าเป็นของจริงไม่ใช่แบงค์ปลอม
แต่อาจจะเกิดการผิดพลาดในการจัดพิมพ์

ผมไม่มีผมจะให้ดูของของป้าผม
ป้าผมเก็บไว้อันนี้เด็ดผมชอบ
เป็นแบงค์หนึ่งบาทแล้วดูเลขนะครับ

อ่าใช่โอ้โหคุณพระ

ผมเพิ่งไปจับมาเมื่อวันก่อนนี้เองเพิ่งไปดูมา
คือป้าเห็นเลขนี้ก็เลยเก็บเลย โดยบังเอิญไม่ได้ไม่ได้ไปจองเจิงอะไรใช่ไหม ใช่ก็เลย แต่คุณป้าเสียไปแล้วอ่าฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือก็ที่บ้านก็ที่บ้านก็จะเก็บกันเอาไว้อะไรเงี้ย มีเยอะมากเลย นี่แล้วพอ นี่เนี่ยของของคุณคุณคนนี้นะ เฮียเฮียเขาเนี่ยคุณธัญพัฒน์เนี่ย บอกว่าพอคนรู้นะก็มาขอซื้อให้ราคา เก้าร้อย บาท แบงค์ร้อยเนี่ยให้ เก้าร้อยเขาบอกว่าเขาปฏิเสธเลยไม่ค่ะ ฮะ อ่าฮะ

เพราะเป็นของแปลกที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนแล้ว

แล้วก็มีภาพที่เป็นมงคลคือภาพของพระเจ้าอยู่หัว

ดีใจด้วยอยากเห็นจังเลยน่าจะมีรูปให้เราดู

กลัวคนเห็นแล้วไปตาม อ๋อ เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวจะแอบดูหมายเลขของตัวเองดีกว่าจะใกล้นะ